ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแชมป์นะครับ
เป็นนักกีฬาเพาะกาย แข่งมาหลายที่หลายเวที
ชนะเลิศก็ชนะมาเยอะชีวิตของแชมป์ทุกวันนี้
อยู่กับเหงื่อและการออกกำลังกาย ได้เพลงลูกทุ่งนี่แหละครับ
มาเป็นสิ่งชโลมใจ เบ่งกล้ามไป เล่นกล้ามไป ร้องเพลงไป
ฟังเองร้องเองร้องเองฟังเองเอ๊ะเราก็ร้องดีเหมือนกันนะ
วันนี้ก็เลยอยากมาแข่งร้องได้ให้ล้าน อยากจะได้ล้านหนึ่ง
เพื่อที่จะเอาไปเปิดยิม จะได้ไม่ต้องเสียค่ารายเดือน
ช่วยเชียร์ผู้ชายตัวน้อยๆคนนี้ด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับร้องได้ให้ล้าน
โอ้โห เป็นไงคะ ผู้ชายตัวน้อยๆไม่น้อยแล้วนะฮะ

เห็นตอนเบ่งกล้ามแล้วอยากกินมะขามเทศเลย
เป็นป้องเป็นป้องเป็นป้อง

ก่อนที่จะพูดอะไรต่อไปทำไมถึงเลือกไปเล่นกีฬาเพาะกายล่ะ
ก็จริงๆแล้วเล่นเพื่อออกกำลังกายครับ

ว่ายน้ำปั่นจักรยานไปปีนภูเขาไปเผากระท่อมไปอะไรก็มีเยอะ

อาลองอาลองอาลองนะทำไมถึงเลือกเป็นกีฬาเพาะกายล่ะคะ

พอต่อยมวยเสร็จปุ๊บก็มาเล่นกีฬาเพาะกาย
พอเล่นกีฬาพ่อกายแล้วก็เห็นเขาไปแข่งเขาชวนไปแข่ง

ก็มีประเภทเพาะกายอย่างเดียวไม่มีลู่ลา
เขามีอะไรบ้างอะแชมป์แชมป์จังหวัดแชมป์ตำบลแชมป์เยาวชนแชมป์

กิโลครับ ครับแล้วก็ได้ที่หนึ่ง แล้วรุ่นรุ่นทุกรุ่นอะเอาที่หนึ่งของทุกรุ่นมาแข่งกันอีกรอบเจ็ดสิบกิโล ได้ที่หนึ่ง ไม่เกินเจ็ดสิบ
ค่ะแล้วตอนนั้น ได้ที่หนึ่งอีก ผมก็ได้ที่หนึ่ง

มัดย้อยตรงไหนคะเขาถึงแบบ มัดย้อย เขาเรียกว่าดูกล้ามเนื้อครับ ไม่ใช่ ดูกล้ามเนื้อ ดูแบบไหนว่า ไม่ได้เรียกว่ามัดย้อยนะคะ

อีกคนนึงหรือว่าอะไรยังไง โหยคุณ ขาถ้าพูดเฉยๆนะคะก็แบบว่าจะไม่เห็นภาพอะคิดว่าใช่ครับ เหรอฮะ หมายความว่า คุณจะให้ คุณแชมป์ หมายหมายความว่ามันจะต้องมีการถอดกันเกิดขึ้น
อ้าวเพื่อรายการของเราขอดูหุ่นคุณแชมป์หน่อยครับ ได้ครับ ระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน

ทำไมใหญ่กว่าของเราเยอะเลยอะ
นอกจากดูตั้งเต้าแล้วเมื่อกี้เห็นเกรงกล้ามเนื้อส่วนไหนไม่รู้

คุณพระโอ้โห คุณพี่แชมป์ค่ะถามถามก่อนจะถามอย่างอื่น
เวลาเราไปแข่งกีฬาเพาะกายเขาถอดแต่ท่อนบนหรือท่อนล่างด้วย
คือเขาจะให้ใส่กางเกงแข่งขันครับ

เกรงว่าคุณอยากให้รายการเราอยู่นานๆไหม

แต่ว่ามันต้องเห็นว่ามีกี่แพ็คไง

หนึ่ง สอง สาม สี่ ตายแพง มันจะเป็น
นี้ถ้านับไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นเจ็ดแพ็ค

บางคนนี่กล้ามท้องสวยเฉยแต่หัวไหล่ไม่มี

อย่างคุณพี่แชมป์นี่ถือว่า
ถ้าคณะกรรมการดูนี่ถือว่าเป็นสมส่วนที่สุดไหมคะ
แล้วเวลาอยู่บนเวทีเวลาไปปุ๊บ
เขาต้องให้โพสต์ท่าอะไรบ้างระหว่างประกวด

อะมิวสิกมา
ดูชายงาม Ladies and gentlemen, Mister

ท่าที่สาม

ท่าที่ห้า ความกว้าง
ข้อที่ห้า

จะโชว์หลังแขนครับ เจ็ดหน้าท้อง หลังแขนนะไตรเซป หน้าท้องนี่ท้องต้อง
ท่านี้ เท่เหลือเกิน

ภาพแผงทัวร์ลาว เดี๋ยวให้พี่แชมป์ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อน

ที่ชอบไปฟิตเน็ตออกกำลังกาย

ริง ดูหน่อยเมียดูดูดู อ่าไม่ต้อง
ไปดูกันในห้องแต่งตัว ไปดูในห้องแต่งตัว
ถามถามเป็นคำถามค่ะคุณพี่แชมป์ว่านักร้องในดวงใจ

เขา ขอ ฝันไฟ อันนั้นสันติรุเถ เอาเชียเผลอหน่อยไม่ได้ไปทางนู้นทันที
และตอนนี้ที่นั่งของคุณแชมป์นะคะ
ไม่รู้ว่าตรงนี้มีอะไรดี
นะ เมื่อกี้เสียงกรี๊ดเมื่อสักครู่เนี่ย
นี่แหละค่ะคนที่ขึ้นมานั่งแทนคุณแชมป์นะคะมาแล้ว
ขอต้อนรับคุณจิ้งจกเขียว
ทีมงานบอกมาว่าเขามีฉายาว่าลิเกไทยรัฐ
ไม่ได้เพิ่งมีนะฮะฉายานี้ได้มานมนานก่อน

ครับผมดูจากชุดก็รู้แล้วนะ
สวัสดีสำหรับคุณพ่อหนุ่มคุณแม่เป๊กกี้

สำหรับสวัสดีแม่แม่ทั้งหลาย

ฝากเนื้อฝากตัวและหัวใจของจิ้งจกเขียวดวงน้อยด้วยนะจ๊ะ
จิ้งจกเขียวโอ้เดี๋ยวก่อน

คุณพ่อกับคุณแม่ไปก่อนเขาเลย

แล้วที่บนหัวปกติเขาใช้ไม้หง่อนไก่

ปกติลิเกทั่วไปจะใช้ขนนกตะกลุ่ม

เพราะว่าใจจิ้งจกเขียวรักไทยรัฐอยู่แล้ว

ไทยรัฐก็รักคุณจิ้งจกเขียวตายเลย

อยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับไทยรัฐ

รักไปชั่วนิรันดร์การแล้วกัน

ตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้านน่าจะอยากรู้แล้ว

จะสามารถทำได้ครบสิบเพลงหรือไม่

แต่เนื่องจากวันนี้เวลาหมดลงแล้ว

ให้ไปรีดกล้ามมาอีกให้มันลีนให้มันชัดกว่านี้

งั้นเดี๋ยวนะคะวันนี้เราพักให้คุณแชมป์ไปทบทวนเพลง
ก็เตรียมรุ้นนะครับลุ้นรับรางวัลกันต่อไปนะครับ
และวันนี้นะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักของเรานะครับ

และเช่นเดิมค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากติดตามรายการของเราค่ะ
ง่ายสามารถทักทายหรือว่าสมัครเล่นเกมกับพวกเราก็ได้นะคะ

ครับติดตามรายการร้องได้ให้ล้านได้ใหม่นะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเวลาเดียวกันห้าโมงเย็นนะครับ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
มันรู้สึกว่าน้ำตาล
หวานจะจะขึ้นหรือจะลดก็ไม่รู้เนอะ

พอร้องจริงมันตึ๊บมันตึ๊บมันจะเสกเลย
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าได้มาออกรายการไทยรัฐทีวีก็ถือว่า
เป็นสิ่งที่ดีมากครับที่ว่ารายการไทยรัฐเขา
ตอนนี้กำลังกำลังดังมากเลย

นะยายไหมเนาะเนาะ
พ่อทำได้แค่นี้เพราะร่างกายพ่อไม่ค่อยดี
เนาะยังไงเดี๋ยวพ่อซื้อนมไปฝาก